ส่วนนักร้องหนุ่มคนนี้ก็งานเยอะไม่แพ้กันค่ะสำหรับหนุ่มก๊อตจิรพัฒน์คุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นทั้งนักร้องสายบุญเป็นทั้งนักร้องสายมูและงานไหนงานนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ได้เป็นพิธีกรสำคัญเกี่ยวกับงานบวงสวงไปแล้ว
พ่อหนุ่มคนนี้แล้วก็เป็นนักร้องด้วยค่ะที่ไหนมีงานบุญงานบวงสวง
หนุ่มก๊อตเนี่ยถูกว่าจ้างไปร่วมงานทำพิธีอยู่บ่อยเลยจำได้ใช่ไหมคุณ
ครั้งก่อนเนี่ยถูกเชิญให้ไปร้องเพลงในงานอภิเษกสมพงษ์คนกับพญานาค
ที่เป็นข่าวฮือฮาเลยล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ถูกเจ้าภาพเชิญให้ไปร่วมงานพิธีบวงสวง
ถวายพระนาคปกที่วัดป่าภูน้อยอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสิน
ไปร่วมงานบุญพิธีศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แน่นอนค่ะไม่พลาดส่งตัวเลขมาให้น้องรถเบนซ์ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย น่ารักที่สุด อ๋อ
คุณผู้ชมอย่ากระพริบตาเดี๋ยวไปดูตัวเลขพร้อมกันค่ะ
แจ๊กกะลีน กระซิบอะไรจ๊ะ บ่นอะไรบ่น หกสี่เก้า

พอเราดูซูมเข้าไปมันจะเป็น หกใช่ไหมตัวเลข

เห็นกันชัดเจนแล้วนะเลขทูบจากงานมงคลนี้ก็ คือ หกสี่เก้า บนเก้า ล่าง
พูดก็พูดนะหนุ่มก๊อตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่บอกใบ้ตัวเลขได้แม่นมาก
ใกล้เคียงสุดหลายงวดแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
จดเอาไว้ในใจหกสี่เก้า
คุณผู้ชมมาพร้อมกับน้องมอสลูกชายบุญธรรมของคุณพ่อวัยพจน์เพชรสุพรรณ

คราวนี้เนี่ยห่มผ้าองค์พระหลวงพ่อโต
ที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนนะพอทำบุญเสร็จ
ฮายของเราก็มักจะมีตัวเลขมงคลมาฝากกัน
ได้เลขอะไรเนาะไปดูกันหน่อยค่ะ

เก้าหนึ่งหก เก้าศูนย์หกเก้าหนึ่งหก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะลุงอย่าเถียงลุงนะอย่าผม

ผมถูกเรื่อยนะผมถูกเรื่อยนะ

ชัดไหม มีคนคันเลขให้ด้วย

แต่ว่าเลขก่อนหน้านี้ที่อ่าน ไปของหนุ่ม ก๊อตเนี่ย ค่ะ อืม
เก้าสี่หก อันนี้เก้า
แต่ถ้ารวมกับเมื่อวานเมื่อวานมีสี่เยอะเมื่อวานมีสี่
ตาเหลือกตาไหลแล้วนะตอนนี้เลขเยอะมาก
ก็จดไว้เป็นสถิติแล้วกันนะคะ แฟน รายการเราชอบชอบค่ะ ใช่ ค่ะ
รวมไปถึงการทำบุญนะคะแฟนรายการเราก็ชื่นชอบเช่นเดียวกัน